พาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละที่เขามีไอเดียการทำกระทงที่มาจากวัสดุต่างยังไงกันบ้าง
ที่แรกนะจ๊ะเป็นไอเดียของกระทงที่ทำมาจากกรวยไอศครีมและขนมปังแผ่น
ซึ่งแม่ค้าขายของชำที่จังหวัดกาลสินเขาก็ทำมาขายยอดสั่งเยอะแยะ
นี่ดูสิขนมปัง เป็นขนมปัง
แล้วก็โรยเขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่เป็นเม็ดคล้าย
ตาลสีหลากสีแบบนี้

น่าทานมากกว่านั้น
ผมกลัวว่าจะไม่ได้ถึงการลอยจะกินก่อนลอยอะดิ
พ่นราดเหมือนคุณบอกเนาะ

แต่แบบอันนี้แบบเป็นสีน้ำตาลสีธรรมชาติ
ไม่ได้ผสมสีอะไรก็เป็นอีกแบบนึง

เจ้าของไอเดียคือคุณลัดดาวันผูกจันทร์นะคะ

นำความคิดการทำกระทงจากกรวยไอศครีม

เพราะลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นสนใจ
ตอบรับเป็นอย่างดีสวยงามไม่เหมือนใคร
ครับ แล้วก็จำหน่ายในราคาใบละ

แถมได้บุญด้วยนะ เป็นอาหารปลาไง ได้บุญคือ ใช่

คือบางทีเราก็น่าจะไปสอบถามปลาเนาะ

เออเห็นไหมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

แล้วก็เรียกว่าเป็นอาหารแก่ปลาด้วย

ก็เก๋ดีเหมือนกันนะแบบขนมปังนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะ

มาดูกันบ้างที่จังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านก็มีการนำพืชผักหลากหลายชนิดเลย
มาประดับตกแต่งเป็นกระทงอย่างสวยงาม
น้องใบตองนี่เป็นกระทงสายเฮลตี้
ใช่จากพืชผักเลยค่ะ

ถูกต้องปลาที่กินครีนเนี่ยทานได้เลยคุณ

บางคนก็นี่ไงนำเนื้อหมูหั่นเป็นชิ้น

อันนี้มีปลาท่องโกนะคะ
อันนี้สายครีมอยากกินเลยน้ำมันเยอะนิดนึง

แตงโมก็มีเห็นไหมแกะสลักนะคะ

ปลาตกใจจะกินปลาก็เออขอน้ำจิ้มด้วย

ก็มีหลากหลายค่ะไอเดียเก๋มาก

เพราะว่าเดี๋ยวลงไปในน้ำแล้วเขาก็จะกินกันเอาเอง ครับ
ชุดก็จะเป็นแบบเครื่องต้มยำ
มีมะละกอประดิษฐ์เป็นเรือก็มีนะคะ
แล้วก็มีรูปคนพายเป็นแบบผลผลิตทางการเกษตรออกมา

วัสดุจากธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายทั้งนั้นเลย
เพราะว่าพอลอยไปแล้วก็สามารถเป็นอาหารให้กับปลาด้วยค่ะ

ใช่เป็นฝอยทองทองหยอด
อาจจะไปไม่ถึงบ่อน้ำเท่าไหร่นะคะ
คนกินหมดนี่แหละ เอาล่ะครับคุณผู้ชม มีอีกที่หนึ่งเหมือนกัน น่าสนใจเหมือนกันครับที่นี่
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี

ทำกระทงจากสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใหญ่โตมโหลานแบบนี้อยากเชิญชวนน้องใบตองไปทำด้วยเหลือเกิน

เอาล่ะสลากกินแบ่งส่วนใหญ่ที่นำมาประดิษฐ์กระทงในครั้งนี้เนี่ย
เขาบอกว่ามันไม่ถูกนะ
เพราะว่าถ้าถูกก็คงไม่เอามาทำแบบนี้
ก็แหมไปซื้อกระทงดีกว่า
แต่ว่าเขารวมตัวกันมา
แล้วพอนำมาดูกับราคาที่ขายเนี่ยนะ
บอกเลยว่ากระทงใบนี้มีราคาเป็นแสนเลยนะครับ
เพราะว่ามันใช้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกเยอะมาก
หลายใบเลยนะครับ ไม่มีใบที่ถูกครับแต่ว่า ว่ามีใบที่ถูกอยู่ด้วย

ก็เลยราคาถ้ามันมาวัดกันแล้วมานับดูเนี่ยก็เกือบแสนเลยนะ

คุณพิสุทธิ์ศรีนอเพียนะครับ
ก็เปิดเผยว่าตัวเองและเพื่อนร่วมงานก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเป็นประจำทุกงวด

ในเมื่อเรานั้นโดนรับประทานไปเกลี้ยงกันแบบนี้
ก็เลยมารวมตัวกันประดิษฐ์กระทงแบบนี้นะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะเป็นกระดาษอยู่แล้วไง
พอไปลอยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

เป็นกระทงอีกแบบหนึ่งที่โอ้โหเห็นแล้วเนี่ยนะ